ตามต่อนะคะสำหรับพิธีกรรายการช่องส่องผี
และคุณสารวุฒิพิธีกรทั้งสามคน
เดินทางไปขอขมาย่าโมนะคะ
เนื่องจากว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยว่า
รายการของช่องส่องผีเนี่ย
มีเนื้อหาบิดเบือนประวัติศาสตร์ของย่าโม
และคุณย่าบุญเหลือโดยอาจารย์เรนนี่ค่ะพูดกล่าวหาว่าย่าบุญเหลือลูกบุญธรรมของย่าโม
เป็นภรรยาคนที่สองของพระยาประหลัดทองคำสามีของย่าโม
จนทำให้ชาวโคราชไม่พอใจอย่างมากและต่อต้านอย่างรุนแรงค่ะ
โดยจุดแรกที่ไปขอขมาทีมงานทั้งหมดเดินทางไปยังวัดสาลาลอย
ซึ่งมีการจัดเตรียมเครื่องเส้นไหว้เพื่อใช้ประกอบพิธีขอขมา
ไว้ที่เต็นต์หน้าสถูปเจดีอัฐิเท้าสุรนารีและย่าบุญเหลือภายในวัดด้วยนะคะ
จากนั้นจึงไปจุดที่สองที่อนุสาวรีเท้าสุรนารีเขตเทศบาลนครราชศรีมาหรือลานย่าโม
ชมภาพตอนทำพิธีกันหน่อยค่ะ
ลูกหลานขอกราบขอขมาที่ได้เผยแผ่รายการที่เกี่ยวกับประวัติของท่าน
พญาปลัดทองคำ ท่านท้าวสุรานารี และคุณย่าบุญเหลือ
อืมนี่เป็นแค่บางช่วงบางตอนนะคุณ
ในการขอขมาที่ลานย่าโม

ที่มีคนร้องเรียนมาบอกว่าทำให้ประวัติศาสตร์ในจังหวัดเขาบิดเบือนไป

ใช่ค่ะก็สามพิธีกรจากรายการช่องส่องผีนะคะ
โดยเมื่อวานนี้เนี่ยมีนายวิเชียรจันทรโนไทย
ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
นำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดค่ะมาร่วมสังเกตการณ์ในพิธีดังกล่าวด้วย
พร้อมกับประชาชนชาวโคราชที่มาเฝ้าติดตามพิธีขอขมากันเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีบริเวณนี้มีช่วงชุนละมุนเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม
ข้าราชการบำนานลูกหลานย่าโมเขาได้เข้าไปประชิดตัวพิธีกรนะคะ
แต่พี่บ๊วยไม่ตอบอะไรค่ะฝ่าฝูงชนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
กลับขึ้นรถออกจากพิธีไปทันทีเลยนะคะ
คือจะบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยนอกจากจะชุนละมุน
ของสามพิธีกรดังจากรายการช่องส่องผี
ถือว่าเยอะมากนะคะ
หลายคนก็คงอยากจะถามแหละว่าทำไปทำไม
ถึงขั้นต้องมีเจ้าหน้าที่คอยคุ้มกันความปลอดภัย

เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าก่อให้เกิดความไม่พอใจไปแล้ว
แต่ว่าทางสามพิธีกรเองเขาก็ออกมาขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ต้องดูแหละว่าหลังจากนี้จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างในส่วนของเนื้อหารายการนะคะ เอาล่ะ ใช่ค่ะ